เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมไม่นี่เห็น
เดี๋ยวก่อนนั้นนี่เป็นรายการหรือคุณกำลังกำลังคิดคุณอยู่ที่บ้านหรือคุณอะไร

มาเส้นเอาของมาเส้น เอาฝากให้กัญชัยฝากให้รถเมย์กันเนี่ย เอาวางไว้นี่วางไว้

เธอมานั่งเธอมานั่ง นี่นี่อ้าวของเนี่ยให้ขึ้นห้อย ไอ้คุณเอาอะไรใส่ไว้ที่กระเป๋ากางเกงมัน

คุณแม่ติดไมค์เดี๋ยวต้องให้เขาเล่าด้วยว่าวันนี้เขาไปไหนมาก่อนทำไมข้าวของเขาถึงมีพรุงพรัง
ถึงมาสายก็จะถามเขาดู เออ เนี่ยนะ โอเคไปดูข่าวของคุณแอนก่อนนะฮะ อืมค่ะ เนี่ย ไปดูลุม
คุณแอนไม่ใช่คุณแอนทองผสมนะฮะ คุณแอน เจ เค เอ็น นะครับคุณแอน เจ เค เอ็น คุณแอน
เนี่ยนะฮะทุ่มแปดร้อยล้านนะครับซื้อ Miss Universe นะครับ ไม่จิ้มคนมงลั่น
พร้อมลุยการเมือง เนี่ยนะฮะแอนจักรพงศ์นะครับซื้อจักรวาลนะครับ
ไม่ใช่นามสกุลนะหมายถึงไปซื้อนางงามจักรวาลมาแล้วนะครับ
เปิดเผยว่าหลังทุ่มเงินแปดร้อยล้านและเป็นคนไทยคนแรก
มันคือความขลังของรุ่นย่ารุ่นยาย
ตนดูมาตั้งแต่เด็กช่วยส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิง
และกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
โดยตนเองเนี่ยจะนำจักรวาลนี้ออกสู่สายตาคนทั่วโลกในรูปแบบใหม่
และเปิดกว้างให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
เพื่อความเท่าเทียมซึ่งกันและกัน
ซึ่งจะมีกติกาชัดเจนยืนยันว่า
จะไม่เลือกคนชนะแม้ว่าจะทำได้

ส่วนเวลาการจัดประกวดขึ้นอยู่ที่เวลาของประเทศเจ้าภาพ

หากมีกระแสจากประชาชนเป็นแรงบันดาลใจ

ถ้าพร้อมไปด้วยกันแอนพร้อมเสมอ

เพื่อหวังดึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามาเที่ยว
ซึ่งจะมีการทำงานร่วมกับรัฐบาล

จักรพงศ์เท่ากับจักรวาล

นะฮะวันนี้ Miss Universe เป็นของคนไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคุณแอร์จักรพงศ์เนาะ ค่ะ สรุปเป็นแปด ร้อยล้าน เนาะ แต่ก็เลิศนะเขาเปิด กว้างนะเขาบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
นางงามจะเป็นหญิงข้ามเพศแม่มงแม่ม่ายประกวดได้หมดเลยนะ
สิบป่ะ คุณแม่ประกวดไหมปีหน้า
ธิดาช้างเหรอไม่ได้สิ
เพราะเขาเปิดโอกาสหมดเลยนะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยก็จะไม่จิ้มเองด้วย

เอาของกินมาให้เยอะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา